คุณผู้ชมคะที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ
มีพระสงฆ์วัยแปดสิบสามปีวัดป่ากุฎน้ำคำ

เขาตามหากันอยู่พักใหญ่เลย
สุดท้ายไปเจอไม้เท้าอยู่ริมตลิ่งเป็นแบบเหมือนกับสระน้ำใกล้ใกล้วัดนะคะ
พอแจ้งเจ้าหน้าที่ลงไปงมดูเจอร่างหลวงปู่อยู่ก้นสระนะคะ
แต่สภาพร่างกายลักษณะคือถูกทำร้ายอะค่ะตำรวจภูทรเมืองอำนาจเจริญ
ลักษณะที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ประมาณสี่ไร่ลึกสามเมตร
นักประดาน้ำก็ระดมกำลังการงมค้นหาร่างประมาณสักชั่วโมงหนึ่งค่ะ
ก็พบศพของพระปัดสานักลำวัย แปดสิบสาม ปี อยู่ห่างจากฝั่งราว ยี่สิบ เมตรนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำร่างขึ้นมา ตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นสวมสบงมีสบายพาด
มือขวาเนี่ยกำพระพุทธรูปองค์เล็กจนเสียนพระหักเลยนะคะ
ศีรษะมีร่องรอยถูกตีด้วยของแข็งจนมีรอยบวมปูด
ใบหน้ามีร่องรอยถูกทำร้ายหลายจุดน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงค่ะ
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปสอบถามครูบาวิชัย
เจ้าอาวาสวัดป่ากุฎน้ำคำนะคะก็บอกว่า
ค่ำวันที่เก้าตุลาคมเนี่ยหลวงปู่ปัดสาหายตัวไปจากกุฏิ
พระลูกวัดกับชาวบ้านก็รีบตามหากันนะคะจนกระทั่งเช้าวันที่สิบ
ชาวบ้านไปเจอไม้เท้าหลวงปู่ปัจสาอยู่ริมสะน้ำหน้าวัด
ลักษณะเหมือนตั้งใจปักลงไปในดินแล้วก็เห็นรอยเท้า
แต่เป็นรอยเท้าคนสองคนเดินลงไปตรงบริเวณท่าน้ำค่ะ
ตอนแรกคิดว่าหลวงปู่แกอาจจะเป็นลมตกสระน้ำ
เพราะว่าหลวงปู่ปัจสาอายุก็แปดสิบสามปีก็เยอะแล้วอะค่ะ
สุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรงแต่พองมศพขึ้นมาแล้ว
ทุกคนมีผู้ต้องสงสัยในใจคนเดียวกัน
ชื่อว่านายสมบัติเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ปัจสานี่แหละค่ะ
อาศัยอยู่กับหลวงปู่ที่วัดแล้วก็หายตัวไปในวันเดียวกับที่หลวงปู่หายตัวไปเลย
เก็บเสื้อโพ่งเสื้อผ้าข้าวของส่วนตัวไปหมด
และตรวจสอบเบื้องต้นแล้วย่ามพระเครื่องของหลวงปู่ปัจสาก็หายไปด้วยนะคะ
นี่คือนายสมบัติตอนที่มาบวชเป็นพระ
นี่ค่ะเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ปัจจานี่แหละ
ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าหลายคนสงสัยคนนี้เพราะหายไปในเวลาเดียวกัน
ถึงผู้ต้องสงสัยอีกหนึ่งคู่เป็นสามีภรรยาที่มาอาศัยอยู่ที่วัดก่อนหน้านี้
ก็เคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่ก็ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะคะ
กล้องวงจรปิดพอไปตรวจสอบดูเนี่ยจับภาพได้ว่าสองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ย
เขามาเขามาในพื้นที่วัดในยามวิการโดยที่ไม่ได้บอกวัดก่อน
แต่ก็มีหลักฐานแค่นั้นนะคะว่าเขาเข้ามาที่วัดก็ยังไม่รู้ว่ามาทำอะไร
แต่นี่คุณผู้ชมดูนี่ ที่เราบอกว่ามือของหลวงปู่แม้จะเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
กำพระเอาไว้แน่นจนเสียนพระหักเป็นพระปรางมารวิชัยที่หลวงปู่กำเอาไว้นะคะ
ครูบาชัยบอกว่าแปลก แต่ถ้าให้คาดเดาคิดว่าหลวงปู่ท่านคงหวงพระ
ก็เลยกำไว้แน่นจนตัวตาย
มาสำรวจกุฏิหลวงปู่แล้วก็เดินค้นในป่าจนทั่วหมดไม่เจอหลวงปู่ ก็ เลยให้ทีมประดาน้ำดำน้ำลงไปเพื่อหาหลวงปู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็พบศพหลวงปู่ อยู่ในสระน้ำช่วงเวลาที่หลวงปู่หายตีสามนี้เขาก็หายไปด้วย หายไปในช่วงนั้นพอดี
เห็นมีโยมเขาบอกว่ามีย่ามหายไปย่ามหนึ่งย่ามพระเครื่องนะ

เห็นหลวงปู่กำพระในในมือขวานะกำพระ กำจนหักนะพระ
พระพุทธรูปนะคือหลวงปู่เขาก็ชอบสะสมของเก่า
พระเก่าของเก่าชอบสะสม ประมาณนี้แหละ
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็วิ่งมาหาผู้สื่อข่าวเราอยากมาให้ข้อมูล
บอกว่าเนี่ยนี่ไม่ใช่ศพแรกนะที่พระสงฆ์เสียชีวิตที่มาจำวัดที่วัดนี้
เขาบอกว่าหลวงปู่ปัสสาเนี่ยเป็นรูปที่สามแล้ว
ก่อนหน้านี้มีพระมาจำวัดที่นี่รูปแรกคือหลวงปู่สวาค่ะ
ที่สองคือหลวงปู่หลวงปู่ลอยนอนไหลตายเอามือไก่หน้าผาก
และรูปที่สามก็คือหลวงปู่ปัจจานี่แหละ
ซึ่งทั้งหมดเสียชีวิตในช่วงบุญกระถิ่นหมดเลย
แล้วเขาก็บอกอีกว่ากุฏินี้ไปสร้างทัพจอมปลวกทั้งภายในและภายนอกกุฏิเลย
ปลวกเดินก่อตัวกำจัดเท่าไหร่ก็ไม่หมด
ลองสังเกตดูซูมไปจะเห็นเนี่ยค่ะ

เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะใครพักกุฏินี้เนี่ยมีอันเป็นไปเกือบทุกรูปเลย
ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกันไหมชาวบ้านเขาวิ่งมาบอกแบบนี้
ค่ะทีนี้ค่ะมีคนดูแลหลวงปู่นะคะนายสว่างสุวศรีอายุเจ็ดสิบ
เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะหลวงปู่ปัสสารักพระห่วงพระมาก
พระที่หลวงปู่กำไว้ในมือค่ะเป็นพระที่ตั้งอยู่บนหัวนอนนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้หลวงปู่เคยบอกว่าถ้าตายกูก็จะตายอยู่กับพระ
ทำให้ตอนที่พบศพหลวงปู่กำพระจนแน่นจนเสียนหักเกือบขาดนะคะ
รับว่าสงสัยนายสมบัติลูกศิษย์ของหลวงปู่นะคะ
เนื่องจากแปดตุลาคมนายสมบัติไปรื้อค้นของในกุฏิ
โดยที่ไม่เก็บข้าวเก็บของเข้าที่เก้าตุลาคมวันเกิดเหตุช่วงประมาณหกโมงเย็น
นายสมบัติกำลังลื้อของในกุฏิหลวงปู่อ้างว่าจะทำความสะอาด
เขาก็บอกว่าอย่ามารื้อของหมดฝนค่อยมาทำความสะอาด
ก็เลยคาดว่าช่วงกลางดึกนายสมบัติคงกลับมารื้อของอีกรอบ
แล้วก็เจอพระเครื่องในย่ามของหลวงปู่ปัจสาคงจะมีการยื้อแย่งกัน
เพราะหลวงปู่ห่วงพระมากนายสมบัติอาจจะใช้ไม้เท้า
ฟาดเข้าที่หน้าและศีรษะของหลวงปู่แล้วก็ลากหลวงปู่ไปทิ้งสระน้ำ
ซึ่งก็เป็นจังหวะที่หลวงปู่คว้าพระปรางมารวิชัยมากำเอาไว้ในมือ
อย่างที่เคยบอกว่าถ้าตายก็จะอยู่กับพระคาดว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้
ตีสามนายสมบัติไปขอให้ชาวบ้านพาไปส่งที่แยกน้ำปลีก
ซึ่งสามารถมุ่งหน้าไปกรุงเทพได้ก็เข้าเมืองอำนาจเจริญ
ท่าทางดูร้อนรนด้วยแต่ไม่ยอมบอกว่าไปไหน
จนเช้าสิบตุลาคมถึงจะมาพบว่าหลวงปู่มรณภาพค่ะ ก็มันคิดว่าพ่อใหญ่มีนี่แหละพ่อ
ของดีมีอย่างนี่แหละจังว่ามันสิมา สอกมาคน คิดว่ามันเป็นบุญแล้วคิดว่าพ่อใหญ่สิมีเงินมีทองเป็นพระเหลืองๆธรรมดาเฮานี่เป็นพระดิน เฮ้อแกก็เห็นแกวางไว้หัวเตียงนั่นหัวที่นอนนั่นประจำ สำคัญอะไรกับแกไหมมีความสำคัญ
แกก็เอาตั้งไว้แกก็ถือพระ
คิดว่า เออไม่ปล่อยเลย
แกก็ไม่บอกแกก็จะตายกับพระเหลืองไง
แต่ว่าจะมาตายบ้านพ่อบ้านแม่นี่แหละแกก็เกิดอยู่นี่นะ
ญาติญาติของหลวงปู่ปัดสาบอกว่าตกใจและเสียใจนะคะที่หลวงปู่ต้องมามรณภาพแบบนี้เพราะก่อนที่จะมาจำพรรษาที่นี่หลวงปู่จะย้ายไปจำพรรษาตามวัดป่าจังหวัดต่างๆจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บอกว่าจะมาจำพรรษาที่วัดบ้านเกิดจะตายที่นี่จะไม่ไปไหนแล้วท่านเคยพูดเอาไว้แบบนี้ก็ไม่มีใครคาดคิดนะคะว่าจะมาถูกคนใกล้ตัวทำร้ายอยากให้นายสมบัติมามอบ
ค่ะโทษหนักก็จะได้เบาลงส่วนเรื่องที่กุฏิที่พระมรณภาพติดต่อกันก็เชื่อว่าอาจจะมีอาถรรพ์อะไรบางอย่าง
ไม่อย่างนั้นคงไม่มรณภาพทุกช่วงบุญกระถิ่นแบบนี้นะคะ
หลังจากนี้ขึ้นอยู่กับครูบาว่าท่านจะทำพิธีแก้เคล็ด
หรือว่าจะลื้อทิ้งไปเลยเพื่อความสบายใจของชาวบ้านและพระในวัดค่ะ

บ่เห็นแผลปูบันบัดงมงมปูขึ้นมา
แล้วก็ยังบ่ทันได้ฮู้เลยว่าปู่มีแผลก็ยังบ่ทันได้เบิ่งนะบัด
ชอบอยู่วัดป่า แต่ก่อนก็ไปอยู่วัดป่าไปเรื่อยๆไม่ไม่ไม่ได้อยู่วัดใหญ่สักทีแกชอบอยู่วัดป่า แล้วนี่ก็มาก็ตัด บวชมายี่สิบปีแล้วเกษียณ
เกษียณอายุแล้วก็บวชเลยนี่บ้านเกิดบ้านเกิด ค่ะ แกบอกว่าอย่างนั้นเหรอ
ว่าแกจะมาตายอยู่บ้านเกิด ไม่ไปไหนแล้วแกบอก
ใครทำก็ให้ตามมา รับโทษค่ะ ถ้าใครทำ
ก็ให้รู้เร็วว่าใครทำแกทำทำไม
ซึ่งตำรวจนะคะสพเมืองอำนาจริงก็นำร่างหลวงปู่ปัดสา
ส่งต่อไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่นิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีแล้ว
แล้วก็อยู่ระหว่างติดตามตัวนายสมบัติลูกศิษย์ของหลวงปู่มาสอบปากคำด้วย
ถ้าพบว่ามีความเชื่อมโยงก็จะดำเนินการทันทีค่ะ